หลายคนมักจะพูดบ่อยนะคะว่าบางทีเรื่องของเรามันไม่น่าจะไปหนักหัวใคร
เคสนี้สามีภรรยาชาวกัมพูชาที่เขาเป็นแรงงานต่างด้าวนะคะ

เขาก็งงว่าเออจริงผัวเมียทะเลาะกันมันก็น่าจะอยู่แค่นี้เนาะ

ลูกของฝ่ายชายหลานของฝ่ายชายพยายามเข้ามาห้ามโดนยิงทะลุข้อมือบ้าง
นิ้วขาดบ้างแล้วคนก่อเหตุก็หนีไปเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่แคมป์คนงานก่อสร้างในอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชลบุรีกลางดึกเมื่อคืนนี้นะคะ
ผู้ตายคือนายตีแป๊ะวัยสามสิบแปดปีเป็นแรงงานชาวกัมพูชา มีคนเจ็บอีกสองรายก็คือลูกชายของคนตายนะคะ
ในเต็มอายุ ยี่สิบ ปี ถูกยิงเข้าที่มือขวาจนนิ้วกลางกับนิ้วนางเนี่ยขาดไปเลย อีกรายคือในปอนวัย ยี่สิบสาม ปี หลานของคนตาย คนนี้โดน
กระสุนทะลุเข้าข้อมือขวาค่ะ กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปหมดแล้ว ตำรวจสภพนัสนิคมก็สอบสวนพยานแวดล้อมนะคะ เขาบอกว่าคนก่อเหตุคือนี่ค่ะ
ปมเหตุไม่น่าเชื่อว่าเดี๋ยวนี้คนเราฆ่ากันได้ด้วยเรื่องแบบนี้
เสียงดัง นายวิพลก็เลยเดินถือปืนเข้ามายิงเลย
และหลังเกิดเหตุก็ขับกระบะหนีไปพร้อมกับปืนลูกซองมุ่งหน้าอำเภอบ่อทองนะคะ

ตำรวจก็เก็บพยาหลักฐานจนรู้มาว่านายวิพลคนนี้ ชอบใช้ปืนลูกซองมาข่มขู่คนงานค่ะ
ก็เลยประสานชุดไล่ล่าติดตามมาดำเนินคดีให้ได้
เราส่งคุณอัพจิรายุทธ์ลงพื้นที่นะคะ
อย่างที่เห็นลักษณะเนี่ยมันจะเป็นห้องแถวชั้นเดียว
เมื่อกี้จะเห็นประตูห้องที่มีตัวเลขสีแดงเขียนไว้แบบพ่นเอาไว้ด้วยลายมือค่ะ
ห้องของผู้ตายคือหมายเลขหนึ่งร้อยหรือว่าหนึ่งศูนย์ศูนย์
ส่วนห้องมือยิงอยู่ถัดมาอีกห้องนึงไม่มีตัวเลขนะคะ
ผู้ตายเนี่ยเป็นคนงานก่อสร้างทำงานที่แคมป์งานนี้มาแล้วสองปีกว่า
ส่วนคนยิงเนี่ยเป็นแค่คนดูแลแคมป์หรือที่เขาเรียกกันว่าพ่อบ้าน

คุณนับก็ถามในเต็มนะคะลูกชายคนตายที่ก็ได้รับบาดเจ็บและอยู่ในเหตุการณ์
เขาบอกว่าคือพ่อกับแม่ทะเลาะกัน
และเป็นจังหวะที่พ่อเหมือนกำลังจะทำร้ายร่างกายแม่
ตัวเขาก็เข้าไปห้ามแล้วอยู่นายวิพลก็เดินออกมาจากห้องพร้อมกับปืนลูกซองยาว
ไม่พูดอะไรสักคำแล้วจ่อยิงพ่อเขาทันที
ตัวเขากับพี่ชายที่เข้าไปห้ามเนี่ยก็ถูกยิงด้วย
แล้วหลังก่อเหตุเขาบอกว่านายวิพลขับรถออกไปแบบ ช้าไม่ได้เร่งรีบอะไร
กระบะคันนี้นะคะสีแดงเนี่ยค่ะ เดินมาก็ยิงเอาเลย ยิงยิงคือจ่อยิงพ่อเราเลย จ่อยิงไกลไหมครับ ครับ ไม่ไกลครับ

ไปดูไอ้คนเดินมานั่นแหละ เขายิงเลย ครับ ยิงเลย คือตอนนั้นเราเราคิดไหมว่าเขาจะยิงครับ ไม่คิดครับ คือเหมือนเขาไม่แค่เป็นคนดูแลแคมป์คนงานไม่ใช่เหรอ คือตอนนั้นถามจริงเราทะเลาะกันเสียงดังไหม ครับ ไม่ดังครับ
เบื้องต้นร่างของผู้ตายเนี่ยพอชนะสูตรเสร็จ

ระหว่างสวดเนี่ย มันมีเรื่องชวนขนหัวลุกเกิดขึ้น
เพราะอยู่น้องชายของเมียคนตายก็คือน้องเมียเนาะของคนตายค่ะ
มีอาการแปลกเนี่ยอยู่ก็ไปร้องไห้กอดลูกกอดเมียค่ะลองไปดูกันหน่อยนะคะ
นี่ค่ะต้องอุ้มกันออกไปเลยนะคะซึ่งนางดวงภรรยาของคนตาย
เธอเชื่อนะว่าน่าจะเป็นวิญญาณสามีเธอเพราะเขาคุยกันเป็นภาษากัมพูชาด้วยค่ะ
เธอบอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าตอนที่สามีเธอตายอะตายแบบกระทันหันเลยไม่ได้สั่งเสีย
โดยภาษากัมพูชาที่พูดกันเนี่ยคือเขาบอกว่าพ่อไม่อยู่แล้วให้ลูกชายเป็นคนดูแลแม่แทนนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอบอกเธอยืนยันจริงๆนะว่าตัวเธอเองหรือแม้กระทั่งสามีเธอไม่เคยมีเรื่องมีราวมีปัญหากับคนก่อเหตุก็คือนายวิพลเลย
ทะเลาะกันอยู่แค่สองคนผัวเมียเสียงก็ไม่ได้ดังอะไรมากเลยไม่เข้าใจว่านายวิพลมายิงสามีเธอทำไม
ไม่เคยจะรู้จักไม่เคยจะคุยกันด้วยซ้ำอยากให้ตำรวจตามจับตัวให้ได้และให้เขามารับกรรมกับสิ่งที่เขาก่อค่ะ
จะช่วยรับผิดชอบแล้วก็ที่บ้านบ้านก็เพิ่งปลูกยังไม่เสร็จ
หนี้เขาตั้งเยอะ ที่พาครอบครัวมาเมืองไทยก็เพราะทำงานไปใช้หนี้เขา
ตำรวจทำงานไวมากนะคะจับตัวนายวิพลได้แล้วครับ
คุณรู้ไหมจับได้ที่ไหน จากชนบุรีพนัสนิคมใช่ไหมคะ ที่ไหนฮะ
นู่นไปอยู่อำเภอพระพุทธบาทสระบุรีค่ะ
ขับข้ามจังหวัดหนีตายข้ามคืนเลยนะคะตำรวจจับได้พร้อมปืนลูกซองเลยซ่อนไว้ที่เบาะหลัง
ตำรวจก็ถามเบื้องต้นว่ายิงเขาทำไม ลองฟังคำตอบเขาดูค่ะ เขาพุ่งเข้ามาครับ ไม่มีครับ พุ่งเข้ามาเขามีอาวุธอะไรไหม อ๋อเขาไม่มีเลย อันนี้ก็เราอยากฝาก
เขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจค่ะ เขาบอกว่าผู้ตายพุ่งเข้ามาหาเขา ครับ
ตำรวจก็ถามว่าแล้วเขามีอาวุธไหมเขาไม่มีอาวุธ
ตำรวจคุมตัวนายวิพลกลับไปที่สพพนัฐนิคมดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนะคะ
ก็ถือว่าจับได้ค่อนข้างเร็วนะคะ